เป็นหัวข้อไลน์คุยกันในวันนี้ด้วยว่าคุณผู้ชมเนี่ยคิดเห็นอย่างไร จะช่วยกันป้องกันแก้ปัญหาเด็กที่ถูกกระทำชำเราเด็กหายเด็กถูกลืมไว้ในรถค่ะ
หรือปัญหาอื่นที่เกิดขึ้นกับเด็กโดยเฉพาะเด็กเล็กเนี่ยอย่างไรกันบ้าง
ว่าเขาพูดถึงเรื่องนี้กันอย่างไรบ้างครับ
เริ่มจากนายแพทย์วิทยวัฒน์สิริประชัยนะครับ
ออกมาให้ความเห็นว่าอากาศแบบนี้อย่าว่าแต่เด็กเลยครับ
ผู้ใหญ่ถูกขังในรถร้อนกลางแดดก็ตายได้เหมือนกัน
โรคลมแดดหรือว่าฮิสโตรกนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ
แต่เป็นแล้วถ้ารักษาไม่ทันช่วยเหลือไม่ทันนี่ถึงตายได้เลยนะครับ
ด้านนักเขียนชื่อดังอย่างนายวิชัยมาตกุลครับ
ออกมาโพสต์ให้ความเห็นเรื่องนี้เช่นเดียวกัน โดยระบุว่า
เนื่องจากกรณีลืมเด็กไว้ในรถมีคนประเภทหนึ่งที่ทำแต่งาน
แต่ไม่ได้คิดว่าทำไปเพื่ออะไรสำคัญยังไง
ไม่ว่างานอะไรมันก็สำคัญกับคนอื่นทั้งนั้น
ให้เกียรติอาชีพความชำนาญตัวเองให้สมกับที่คนอื่นต้องพึ่งพาหน่อย
เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงความคิดความเห็นของคุณวิชัยมาตกุลนะครับ
และวันนี้ครับแฟนเพจชื่อดังอย่างเจี๊ยบเลียบด่วนก็ให้ความเห็นเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
บอกว่าไม่ว่าจะขับรถให้ที่ไหนความรับผิดชอบต้องมีครับ
เช็คจำนวนขึ้นไปดูหน่อยว่ามีเด็กตกค้างอยู่ไหม
เพราะมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบทุกชีวิตที่อยู่บนรถ
และขอให้รายนี้เป็นรายสุดท้ายครับ
ปิดท้ายกันที่หัวหน้าฝ่ายพัฒนาเด็กและครอบครัวมูลนิธิ

ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเสนอให้มีการจัดระบบความปลอดภั
ในการเดินทางของนักเรียนเช่นให้รถนักเรียนทุกคัน
มีคนดูแลนักเรียนบนรถรวมถึงให้เช็คชื่อ

เมื่อต้องเปลี่ยนรถหรือมีกรณีฉุกเฉินใด
ให้คนดูแลหรือคนขับรถโทรแจ้งผู้ปกครองและโรงเรียน
พร้อมทั้งเช็คชื่ออีกครั้งนี่คือส่วนหนึ่งของความคิดความเห็น